ช่วงนี้ติดตามข่าวดีสำหรับคนที่เช่าพวกประเภท
ห้องพักบ้านหรืออาคารชุดกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าหลังจากหนึ่งพฤษภาคมปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย
จะไม่ต้องโดนเรียกเก็บค่าเช่าล่วงหน้าเกินหนึ่งเดือน

เพราะว่าที่ผ่านมานี่คือโดนสามเดือนหกเดือนปีนึง
แล้วคือบางทีมันเป็นเงินก้อนบางทีมันก็ลำบากในการจ่ายนะคะ
ตอนนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเขาประกาศออกมาแล้วนะคะ
ว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจการให้เช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัย
เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมระหว่างผู้เช่าและเจ้าของที่พักอาศัยค่ะ
จะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมปีนี้
กับสถานที่เช่าตั้งแต่ ห้า หน่วยขึ้นไป
ยกตัวอย่างก็คือห้องพักบ้านอาคารชุดและอพาร์ทเมนต์
แต่ว่าไม่รวมหอพักกับโรงแรมนะคะ
เพราะว่าสองประเภทนี้มีกฎหมายกำกับเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
สาระสำคัญของประกาศฉบับนี้ก็ระบุว่า
ผู้ให้เช่าไม่มีสิทธิ์เรียกเก็บเงินค่าเช่าล่วงหน้าเกินกว่าหนึ่งเดือน
แต่สามารถเรียกเก็บเงินประกันเกินกว่าหนึ่งเดือนได้
อีกทั้งยังห้ามไม่ให้ผู้ประกอบการเรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟ
เกินกว่าอัตราที่มีการเรียกเก็บจากการไฟฟ้าและการประปาด้วยค่ะ
ทันทีที่ประกาศบังคับใช้กฎหมายนะคะ
ผู้ให้เช่าและผู้เช่าก็จะต้องมีหลักฐาน
การตรวจสภาพอาคารแนบท้ายสัญญาเช่า

ผู้ให้เช่าต้องคืนเงินประกันผู้เช่าทันทีภายในเจ็ดวัน
แต่ผู้เช่าจะทำความเสียหายเอาไว้
หากใครไม่ทำตามต้องถูกลงโทษจำคุกหนึ่งปี
พร้อมปรับเงินไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ